มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เอาไว้นะคะ

แต่ผู้ชายที่ตัวใหญ่กว่าตบหัวผู้ชายตัวเล็ก
แล้วก็พูดเหมือนกับว่าตัวเองเป็นสอทอด้วย
นี่เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นี่ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เอาไว้นะคะ

อย่างที่เห็นผู้ชายที่ตัวเล็กกว่าเนี่ยถูกหนีผู้ชายตัวใหญ่ตบหัว

แล้วอ้างว่าเหมือนเป็นสอทอด้วย
ทีมข่าวของเราคุยกับผู้ชายเสื้อดำที่อยู่ในคลิปนะคะ

เป็นพนักงานขับเครื่องยนต์ขนาดกลาง
ของเทศบาลแห่งหนึ่งในอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
วันเกิดเหตุคือยี่สิบเก้ามิถุนายน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
ผู้ชายเสื้อสีขาวที่ทำร้ายเขาเนี่ยที่บอกว่าเป็นสอทอเนี่ยนะคะ
เดินไปถามว่าทำไมมึงถึงไปตามเพื่อนจัง

ผมจะไปไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของผม

พอจบประโยคปุ๊บโอ้โหตบหัวเขาเลย
เสียงดังเพี้ยเลยแล้วก็มีคำพูดที่ไม่ดี
ตามหลังมาอีกนะคะ ในก๊อฟคนที่ถูกทำร้ายบอกว่า ครับ
คือเราก็ยังติดต่อคู่กรณีไม่ได้หมายถึงผู้ชายที่ทำร้ายเขา
อะไรเพิ่มเติมทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยินดีนะคะเพราะเบื้องต้นเราได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ